มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะนางแก้วนะคะนามสมมุตินะคะ
เป็นแม่ค้าผลไม้อยู่ที่เทศบาลเมืองตากบอกว่าเนี่ย
มิจฉาชีพหลอกเอาเงินไปห้าแสนเมื่อสามตุลาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้ยังไม่คืบหน้านะคะคือเรื่องมาจากว่าเขาประกาศขายบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ วันหนึ่งเนี่ยมีผู้ชายผู้หญิง
ทำทีมาซื้อผลไม้แล้วก็เจรจาติดต่อขอซื้อบ้านนะคะ
ผู้ชายอ้างชื่อว่านายปรีชาและผู้หญิงเนี่ยชื่อทิพย์
ก็จะขอซื้อล้านห้าขอดูบ้านก่อนแล้วถ่ายรูป
แล้วก็ชวนเขานั่งรถบอกไปหาเจ้านายกันซึ่งเจ้านายจะเป็นคนซื้อ
ก็พาเธอขึ้นรถไปที่ศาลหลักเมืองพอไปถึงศาลหลักเมืองเนี่ย
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนนึงมาคุยด้วยค่ะชื่อว่าปรานี
ก็มาคุยกับทั้งสามคนนี่แหละค่ะบอกเนี่ยจะขายที่ดินสามล้าน
แต่ว่าอยากได้เงินด่วนจะเอาไปรักษาแม่ลดให้แล้วกันเหลือล้านห้านะคะ
เธอนะคะคุณป้าเนี่ยแล้วก็ผู้ชายผู้หญิงที่มาด้วยกัน
หลังจากนั้นก็ขึ้นรถกลับตอนขากลับเนี่ยค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็ชวนคุณป้าบอกลงทุนกันไหมหุ้นกันไหม
คนละห้าแสน คุณป้าบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ย
มีการเอื้อมมือมาจับตัวแล้วก็รู้สึกสับสนคล้อยตามอย่างที่ไม่รู้สาเหตุ
จนสุดท้ายไปจบตรงที่คุณป้าตัดสินใจเบิกเงินในบัญชีค่ะ
ใช่เงินสดในบ้านทองรูปภัณฑ์และเครื่องเพชรยกไปให้
มอบให้กับคนขายที่ซึ่งคุณป้าบอกว่าเป็นคนเอาของทั้งหมดไปมอบ
ด้วยตัวเองที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
พอเขารับไปแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าให้นั่งรอแต่รอเท่าไหร่ก็ไม่มา
ได้สติแล้วถึงรู้ตัวว่าถูกหลอกเข้าแล้วค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้นะเนี่ยนึกในใจไม่เคยรอใครนานขนาดนี้เลย ก็เลย เขาก็แบบยังไงสักประเดี๋ยวรอไปรอมาทางนี้ก็ทางปรีชาก็โทรไปหาบอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะไปยืมเงินเพื่อนสักสามหมื่นเงินขาดสามหมื่นแล้วก็แต่ก็นั่นก็ติดต่อไม่ได้แล้วก็คนชื่อปานีก็ติดต่อไม่ได้ก็เลยให้ไปหมดเลยก็มันบอกป้าไม่ไปไหน
แล้วใส่ถุงไว้อย่างนี้เนี่ยแล้วเราไปถ่ายที่อันนั้นออกมาแล้วก็ให้เขาไว้เดี๋ยวเวลาเราได้เงิน
แล้วไปถ่ายคืนเพราะว่าคนชื่อปานีเนี่ย
เขาบอกว่าเขาจำนองไว้ล้านกว่าแล้วตอนนี้ป้ามีเงินบ้างไหม
แล้วป้าพอมีเงินบ้างไหมเหมือนอะไรมันมึนตู้ไปเลย
ตำรวจก็ตอนนี้ก็รับแจ้งความไปแล้วนะคะ
เพราะป้าบอกว่าอยากจะให้ตำรวจติดตามแต่ยังไม่มีความคืบหน้านะคะ
ตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุใช้การพูดจาหวานล้อมและเสนอผลประโยชน์
ทำให้อีกฝ่ายสับสนคาดว่าไม่ได้ใช้ยาอะไรมอมนะคะ
แต่ว่าตรวจสอบประวัติอาชญากรรมแก๊งตกทองเชื่อว่าผู้ก่อเหตุ
อาจจะเป็นกลุ่มที่เคยมีคดีก่อนหน้านี้ค่ะ